ผ่านไปกี่ปีกี่ปีเขาก็ยังหล่อเหมือนเดิมนะคะ

ตามเรื่องผลงานละครเขาหน่อยละกันนะคะ
งานละครเนี่ยมีไม่มีไม่ขาดเลยนะคะล่าสุดเจ้าตัวก็บอกว่ามีทั้งเรื่องที่เจาะคิวถ่ายทำอยู่
แล้วก็เจาะคิวออนแอร์ด้วยนะคะพอถามกันเรื่องว่าสัญญิงสัญญากับสังกัดเดิมนะคะ
เป็นยังไงบ้างเพราะว่าหลายคนตอนนี้ก็อย่างที่บอกไปเนาะ
อิสระฟรีแลนซ์กันเป็นแถวเลยสนบอกว่าเหลืออีกประมาณ สองสาม เดือนค่ะ
จะเป็นยังไงบ้างไปฟังพี่สนเขาหน่อยค่ะ
ไม่รู้จริงครับอันนี้ไม่รู้เลยคือผมต้องเข้าไปคุยกับเขาจริง

ผมไม่ได้ซีเรียสว่าผมต้องเซ็นสัญญาหรือเปล่าเพราะว่า
มีหรือไม่มีก็ผมรู้สึกค่าเท่ากัน

เขาก็ให้ผมไปสามารถเล่นที่นู่นที่นี่ได้ครับ

อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็อยากจะให้เป็นอย่างนั้น
ที่ไป on air ในในแอปของที่นู่นนะครับถ่ายทำที่เมืองไทยครับ
พูดไทยเลยครับเพราะเนื่องจากว่าทางประเทศจีนเนี่ยคือประเทศมันใหญ่
แต่ละมณฑลแต่ละเมืองมันก็ใช้ภาษาแตกต่างกันไป
ทำงานกับคนจีนนะครับซึ่งก็รอรอหนังฉายอยู่ที่นั่น
ชอบจังเลยอะเวลาได้เห็นข่าวคราวของศิลปินไทยนะคะ
คุณฝนต่อไปแล้วกันนะคะผลงานในเมืองไทยก็อย่าทิ้งกันแล้วกันนะจ๊ะ
ไม่ใช่ว่าโกอินเตอร์แล้วบ๊ายบายไทยแลนด์เลยนะไม่ได้นะจ๊ะ

ที่สำคัญรู้ไหมถ้าไปทำงานเมืองนอกบ่อยอย่าไปติดใจสาวเมืองนอกนะ
ขออยู่อย่างเดียวนะคะให้สนใจสาวไทยนั่นแหละนะคะ